ส่วนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าจะใช้ทีมที่ดีที่สุดไปลงแข่งนะครับ

ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ

โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ว่าหลังจบคัดโอลิปิก สองพันยี่สิบ รอบแรก

แต่ในศึกชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มฝึกซ้อมเบา
ผู้เล่นบางคนที่ไม่สมบูรณ์จะไม่เสี่ยงใช้งาน

เพราะรายการนี้เป็นรายการใหญ่มีผลต่อการพัฒนาระบบทีมนะครับ

เก็บข้อมูลการเล่นของเกาหลีใต้โดยรายละเอียดนะครับ
รวมทั้งรายการอื่นที่เกาหลีใต้ลงเล่นเพื่อศึกษาจุดอ่อน
ก่อนการพบกันในโอลิปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบสองนะครับ

โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะส่งทีม

ผมว่ามันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาระบบต่าง
ต่างรวมถึงวิธีการเล่นที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข
แต่สิ่งที่เราต้องเก็บมากกว่าเดิมก็คือ
รายการที่มีอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียเอง
ไม่ว่าเกาหลีแข่งที่ไหนนะครับเราต้องมีข้อมูลของเขา
แล้วก็เก็บทำรายละเอียดของเราให้มากที่สุดนะครับ
เพื่อเราจะรู้เขาให้มากที่สุดเพื่อจะนำจุดอ่อนของเขาเนี่ย
มาใช้ให้เป็นประโยชน์กับทีมเราให้มากที่สุด ติดตามชม เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกนัด รวมถึงทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะครับ